เอาล่ะมาต่อกันที่ข่าวนี้กันบ้างดีกว่านะคะสำหรับเซฟานี่
ก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวว่ากับคู่จิ้นมิคทองระยะเนี่ยรู้สึกว่าตอนนี้จะดันไม่ขึ้นซะแล้ว
แล้วก็มีกระแสข่าวว่าทางต้นสังกัดเขาเตรียมที่จะดันหนุ่มมิคทองระยะ
กับสาวพิมพิมประพาเป็นคู่จิ้นคู่ใหม่ในวงการบันเทิงงานนี้สาวเซฟานี่เขาจะว่ายังไงล่ะเนี่ย
น้อยอกน้อยใจไหม คือก่อนหน้านี้ได้ดูกันแล้วละครที่มิ กเล่นกับน้องพิม อ่า
คนก็ฟินกันไปพักหนึ่งแล้วนะคุณ คือน้องฟินเขาก็จะฟุ้งฟิ้งมุ้งมิ้งน่ารัก
ละครไม่ค่อยเปรี้ยงเท่าไหร่เอาพูดกันตรง
ก็ชื่นชมในความสามารถ นี่ไงแต่ว่าคู่นี้เนี่ย
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่ลุ้นไม่ขึ้นซะแล้วนะคะสำหรับเซฟานี่แล้วก็หนุ่มมิคทองระยะ
เมื่อทั้งสองคนต้องแยกกันทำงานก็เกิดการจิ้นครั้งใหม่ของฝ่ายชายกับนักแสดงสาวร่วมช่องพิมพิมประภา
ดึงไม่ขึ้นถึงถึงทางตันแล้วหรือเปล่าทางต้นสังกัดก็เลยเปลี่ยนให้ฝ่ายชายเนี่ย

งานนี้เซฟาตี้เขาก็ออกมาชี้แจงนะคะ
ว่าไม่ได้ทราบถึงสาเหตุการดันคู่พระนางใด

หากคนจะไม่ฟินกับคู่ของเธอแล้วก็มิก

ขอแค่คนดูได้เห็นพัฒนาการของเธอก็เพียงพอแล้วค่ะ
ทิมกับมิกเขาก็มีละคร
คือเขาก็ถ่ายคู่กันมาตั้งนานแล้วก็เหมือนช่วง

แต่อันนี้จริงแล้วเนี่ยเรื่องคู่จิ้นเนี่ยมันแล้วแต่แฟนคลับมากกว่าค่ะ
จริงตอนนี้เซฟก็มีแบบว่ามิกเซฟแฟนคลับแล้วก็มีมิกพิมแฟนคลับอะไรอย่างนี้ค่ะ
จริงแล้วมันอยู่ที่แฟนคลับมากกว่าค่ะ
ไม่เสียดายนะคะเรื่องแบบว่าการแสดงอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ มีคนชื่นชมเยอะทั้งเซฟทั้งมิกเลย
เพราะฉะนั้นเซฟโฟกัสเรื่องการแสดงมากกว่าการคู่จิ้นอะไรอย่างนี้ค่ะ
ไม่ได้ซีเรียสเลยค่ะเซฟเล่นกับใครก็ได้ค่ะ
โอเคนะคะเซฟเซฟไม่ได้เน้นที่จะต้องมีคู่จิ้นหรืออะไรอย่างนี้

คือโฟกัสเรื่องการแสดงเรื่องพัฒนาการแสดงของตัวเองมากกว่าค่ะ
คือไม่จำเป็นที่จะต้องแบบว่ามีกระแสอะไรอย่างอื่น
คือขอให้ทุกคนได้เห็นการพัฒนาการของเซฟ

นี่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องแบบมีคู่จงคู่จิ้นเขาก็ดังได้เหมือนกัน

แต่ฉันว่าเอาจริงสำคัญเหมือนกัน

คือมันเหมือนมันมีสองมุมไง
คือถ้าตัวเองแบบว่าสามารถที่จะพัฒนาฝีมือของตัวเองได้เรื่อย

ถ้ามีคู่จิ้นเนี่ยงานอีวงอีเวนต์ก็มาจีบนะ ใช่อาจจะแบบมีงานชุกมากขึ้น อันนี้ก็นะมันมีสองมุม ใช่ไหมล่ะ จิ้นคู่นี้ไม่ได้ไปจิ้นคนอื่น